บอกว่าเป็นในพลในพลบุกไปขึ้นนะสะโพรงพักที่จังหวัดชนบุรี
เหล่าบรรลาตำรวจหูชั้นผู้น้อยก็ตกใจกันหมดเลยท่านมาเพราะอะไร
แต่งตัวมาเต็มยศคุณผู้ชมลองไปดูลีลาเขาหน่อย
แล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเรื่องนี้มันโอละพ่อยังไง ครับ
นะที่อยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรดิ วิ่งมาจากบ้านเนี่ย
บอกอะไรโทรมาไม่ได้เรื่องเลยตีรถด่วนมาเลยเนี่ย
ก็เลยงงอยู่ทำไมที่อยู่กองวินัยอยู่ก็

ผมขอขออนุญาต

เนี่ย ผมขออนุญาตดูบัตร

เดี๋ยว

อื้อหือทั้งการพูดการ

ดีว่าผมไม่ใช่ตำรวจ

พูดหน่อยค่ะ มารู้อีก

กลายเป็นว่าก็ต้องไปประกันตัวตัวเองด้วยนะ
หมื่นห้าคุณถูกดำเนินคดีนะคะแบบนี้ผิดเต็ม

ใครถ้าเคยถูกนายคนนี้เนี่ยหลอกว่าเป็นนายพลมาก่อน

ใช่เพราะไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ครั้งแรกหรือเปล่าไง

ใช่เดี๋ยวมีข้อหาเพิ่มด้วยนะเรื่องของการใส่เครื่องแบบอีกก็ผิดนะคะ

เข้าถ้ำเสือซะงั้น
ปลอมตัวเป็นเสือ เพื่อเข้าถ้ำเสือ เออก็ต้องถูกเสือกินนะนะ เออนะฮะ ไปคิด ได้ไง นั่นน่ะสิ เออ ค่ะ